เดี๋ยวไม่ใช่เด็กอนุบาลมาแจกนม
แจกดาวอะไร จะบอกว่ามันอร่อยมากก็ห้าดาวตอนเรียนอนุบาล
เป็นเมนูหมูตุ้ม อะไร หมูทุบ

เป็นร้านนี่แหละครับหมูทุบนะครับเป็นเนื้อแห้งร้านสำราญอาหารรสเลิศ
สุดยอดของฝากระดับ ห้า ดาวเลยนะครับที่จังหวัดอำนาจเจริญ
เอาล่ะของดีแบบนี้ต้องไปติดตามกับผู้สื่อข่าวคนนี้คุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม

เสียงทุบเนื้อแห้งที่มีทั้งเนื้อวัวและเนื้อหมู
ด้วยสันมีดบนเขียงขนาดใหญ่

ดังแบบนี้ทุกวันไม่มีวันหยุด
ย่านร้านอาหารเก่าแก่กลางเมือง
ริมถนนชายางกูลตำบลบุ่ง

ผู้คิดสูตรเนื้อแห้งเนื้อแผ่นร้านสำราน

นะครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือการย่างไฟครับ
และหลังจากนั้นเราก็นำมาทุบทุบทุบทุบทุบทุบแบบนี้นะครั

เพื่อเวลารับประทานจะได้มีรสชาติอร่อยมากยิ่งขึ้นครับ

ของฝากยอดฮิตติดลมบนของจังหวัด
ต้องผ่านการผลิตที่ทำเองด้วยมือทุกขั้นตอน
ตั้งแต่การหั่นเนื้อหมูและเนื้อวัว
ให้มีขนาดประมาณ สาม มิลลิเมตร
ซึ่งถือว่ากำลังดีไม่บางและไม่หนาจนเกินไป
ทุกวันจะกำหนดไว้ที่เนื้อวัว เจ็ดสิบ กิโลกรัม

ผ่านคมมีดของคุณยายราตรีอายุ แปดสิบ ปี
ทายาทรุ่นที่สองที่บอกเลยว่าแม้อายุจะเยอะ
แต่ฝีมือการหั่นเนื้อไม่เป็นสองรองใคร
ชนิดที่เรียกได้ว่าเนื้อหมูที่คุณยายหั่นนั้น
มีความหนาเท่ากันเกือบทุกแผ่น
โดยที่ไม่มีการวัดใช้ประสบการณ์ล้วน
อกจากนี้ยังมีพี่แหม่มลูกสาวของคุณยาย

จนขณะนี้อายุ ห้าสิบ ปีแล้ว
และเป็นทายาทรุ่นที่สามของร้าน
ร่วมกับคุณป้าสายหยุดหรือป้านาง
อายุ หกสิบห้า ปี ที่ทำมาตั้งแต่วัยสาวเช่นกัน หลังหั่นเนื้อวัวและเนื้อหมูเสร็จสิ้น ก็ถึงการหมักที่เป็นหัวใจของเนื้อแห้งร้านนี้ ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมาก มีเพียงน้ำตาล
และซอสปรุงรสจากนั้นก็หมักทิ้งไว้สองชั่วโมง
แล้วจึงนำไปตากแดดให้แห้งอีกวันครึ่ง
เมื่อเนื้อแห้งได้ที่ก็เก็บใส่ตู้เตรียมไว้ขาย
แต่บอกเลยว่าเนื้อแห้งที่เห็นนี้

หรือช่วงที่มีการโยกย้ายตำแหน่งต่าง
ก็จะออเดอร์ไปเป็นของฝากกันจำนวนมาก
ชนิดที่เรียกว่าทำเท่าไหร่ก็ไม่พอ

เนื้อวัวแห้งกิโลกรัมละ เก้าร้อย บาท
เนื้อหมูแห้งกิโลกรัมละเจ็ดร้อยบาท
หากต้องการทำให้สุกด้วยการย่างไฟด้วยเตาถ่าน
จะทำเป็นกล่องกล่องละครึ่งกิโลกรัม
เนื้อวัวแห้งสุกกล่องละ ห้าร้อย บาท
และเนื้อหมูแห้งสุกกล่องละ สี่ร้อย บาท

ตามแบบฉบับที่คุณยายทวดคิดไว้เมื่อ เจ็ดสิบ ปีก่อน

แกเริ่มขายของประมาณ สามสิบกว่า
มาทำเนื้อแห้งนี่ก็ทำมาเรื่อย
ครับ ทำตั้งแต่น้อยๆ
มาเยอะมาเยอะรุ่นหลานนี่แหละ
เพราะว่าเราของเราเนี่ยเอาเนื้อสดๆมาทำ ครับ
ที่อื่นเขาจะเอาเนื้อแช่เย็น
ของเราสด มันแตกต่างจากที่อื่นยังไงเห็นว่าที่อื่นเขาจะเอาเนื้อโปะอีกทีนึงครับหรือยังไง เนื้อ
มันจะแตกต่างมาก เพราะว่าเนื้อสดมันจะจะอร่อย เนื้อเนื้อแช่เย็นเนื้อน้ำมันออกไง น้ำหวานน้ำเนื้อน่ะ ยังไงครับ
ปี ในบรรจุภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์
ในกล่องพลาสติกใสและกระดาษขาวติดแบรนด์สินค้าแบบดั้งเดิม
เพิ่มเติมความเก่าแก่และการันตีถึงความอร่อยที่มีมายาวนาน
เมื่อไปอยู่ในถุงกระดาษแบบนี้
สร้างชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศ
มีลูกค้าสั่งซื้อแวะซื้อตลอดเวลา
จนเป็นที่มาของคำว่าหากไปเที่ยวจังหวัดอำนาจเจริญ
จะต้องซื้อเนื้อแห้งสำราญเป็นของฝาก
ไม่เช่นนั้นถือว่าไปไม่ถึงจังหวัดอำนาจเจริญ อ๋อ

หากลูกค้าท่านใดต้องการที่จะไปซื้อเนื้อแห้งที่ร้านโดยตรง
ในช่วงที่ไม่ใช่เทศกาลต่างก็ยังพอมีขาย
แต่หากช่วงหน้าเทศกาลแล้วต้องโทรศัพท์จองล่วงหน้า
ถึงจะได้ลิ้มชิมรสนะครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน